คุณซาร่านะครับ ตอนนี้ฮอต มากๆนะครับ คุณซาร่านี่มีแฟนคลับมาด้วยขอเสียงแฟนคลับคุณซาร่าหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแจกลาย เซ็นเราแป๊บนึงนะครับ แอะแอะ เย้ โอ้ ไม่
ไมค์ใกล้ๆผม ใจ